รถ คว่ำนะ เป็นพนักงานคุมประพฤติขับรถไปชนเก๋งคู่กรณีแล้วรถตัวเองคว่ำ ที่แรกก็คิดว่าต้องเป็นดราม่าแน่เลยเพราะว่าในมือยังถือกระป๋องเบียร์อยู่เมาแล้วมาขับใช่ไหม เป็นพนักงานคุมประพฤตินี่ต้องโดนคุมประพฤติเองแล้วใช่ไหมแต่ฟังเรื่องนี้ให้จบค่ะ คุณผู้ชมนี่ตอนที่หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะคะ อุบัติเหตุเนี้ย ใบ อือฮึ ครับ อือฮึครับ อะฮะครับใช่คือเมื่อวานเราก็เล่าข่าวนี้ไปนะเพราะมัน เกิดในช่วงสายเออช่ ใช่ ถูก ต้อง ยังไม่มีรายละเอียดเลย แล้วคือ ข่าวอะมันเข้ามาด่วน เข้ามาเร็วแล้วทีนี้ตอนนั้นเนี่ยใช่ยังไม่มีรายละเอียด

ป๋องเบียร์อยู่ถือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เมา คุณเชื่อไหมว่าเขาเป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์สองครั้งออกมาเป็นศูนย์ แล้วตำรวจแบบอะเป่าเป็นศูนย์ใช่ไหมตรวจเลือดเลยเอาไปโรงพยาบาลศิริราชแล้วคิดดูสิจากการสอบถามเพื่อนร่วมงานอะเพื่อนร่วมงานบอกแบบนี้บอกว่าเขาน่ะมีโรคประจำตัว เป็นเบาหวาน แล้วตอครับ อือฮึ นเกิดเหตุน้ำตาลในเลือด
เขาก็ให้ข้อมูลบอกว่าคนที่เป็นเบาหวานน้ำตาลในเลือดสูงต้องรักษาด้วยการคุมอาหารต้องออกกำลังกายต้องใช้ยาต้องฉีดอินซูลินซึ่งการใช้ยาการฉีดอินซูลินบางรายถ้าเกิดกินข้าวไม่ตรงเวลาหรือว่ากินยาเกินโดสเกินขนาดฉีดอินซูลินเกินขนาดหรือว่าไตทำงานแย่ลงมันทำให้น้ำตาลต
น้ำตาลตกนี่แหละ แล้วก็แนะนำด้วยว่าผู้ป่วยเบาหวานหนักเนี่ยหนักถึงขั้นต้องฉีดอินซูลิน นี่เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ไม่ควรเด็ดขาดที่จะขับรถด้วยตัวเอง แล้วอยู่ในเก้าโรคต้องห้ามของกรมการขนส่งทางบกระบุเอาไว้เลยด้วยนะคะ ว่าห้ามขับรถ เลยแหละ ใช่ค่ะ อืม
เพราะว่าเก้าโรคต้องห้ามนะคุณผู้ชมอย่างที่บอกเลยที่คุณน้ำแข็งบอกไปคือเบาหวานมันจะทำให้หน้ามืดได้ แล้วก็ฟุบได้ ใช่
เก้าโรคก็จะมีโรคลมชักโรคเกี่ยวกับสายตานะคะโรคหัวใจแล้วก็เนี่ยโรคเบาหวานโรคหลอดเลือดสมองโรคพาร์กินสันโรคไขข้อเสื่อมแล้วก็ในกรณีที่การกินยาที่ทำให้เกิดอาการง่วงซึมนี่ก็ต้องระวังนะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องกระป๋องเบียร์นะที่เขาถือไว้คือตำรวจก็สอบปากคำแล้วนะก็กระป๋องเบียร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาซื้อไว้จริงๆจะเอาไปดื่มที่บ้านตอนดูบอลแต่ไม่ได้ดื่มตอนขับรถ
แต่ทีนี้เหตุการณ์มันตกอกตกใจอะมันก็คว้าก็ถือเอาไว้นะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็สรุปแล้วนะว่าเหตุการณ์นี้คือไม่ใช่เมา ตรวจพบแอลกอฮอล์เป็นศูนย์ และที่แท้คือป่วยเบาหวานน้ำตาล ตก ก็เลยขับไปจนเกิดอุบัติเหตุนะครับ ตอนนี้เขาก็ปลอดภัยแล้วเหมือนกันนะค่ะ ค่ะ ใช่ น้ำตาล ตก อืม
ใช่ค่ะน่าเป็นห่วงพี่เขามากด้วยอันนี้เราก็ต้องเสนอแก้ข่าวให้เขาด้วยนะพี่สุเวศนะ
สรุปไม่ได้เมาแต่เป็นอาการน้ำตาลตก แล้วทีนี้คนก็เลยถามกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมตอนอยู่ที่โรงพักเห็นตอนหลังเนี่ยเหมือนเขาเดินออกมาได้
คือจริงๆแล้วพอไปถามตำรวจตำรวจบอกว่าเหมือนกับไปให้เขากินน้ำหวาน แล้วเขา ก็เลยเกิดเหมือนกลับมาปกติแล้วพอที่จะพูดกับผู้สื่อข่าวได้นิดหน่อยเมื่อ วานนี้ใช่ใช่ใช่ ใช่ ก็นี่ไง
คุณเพราะว่าอาการของคนที่น้ำตาลตกเนี่ยนะคือเขาจะอ่อนเพลียใจสั่นจะมืนหัวปวดหัวฉุนเฉียวตาพร่างเหงื่อออกแล้วถ้าเกิดเป็นมากนี่เสียชีวิตได้แล้วเขาบอกว่าเวลาที่ถ้าเกิดจำเป็นจริงต้องขับรถเนี่ยคุณต้องตรวจน้ำตาลคุณก่อนนะระหว่างเดินทางเนี่ยคือต้องตรวจน้ำตาลแล้วก็ต้องเตรีย